ฟังเรื่องนี้เลยอะ อยากอยากดูอยากเห็น

ยินดีด้วยคุณได้ลูกสาวนะคะสำหรับ
หมู่วินนี่เรียกว่าหมู่เพราะว่า
เธอคนนี้ ตำรวจนายนี้

ไปติดตามลีลาของหมู่วินนี่ที่ชาวเน็ตแชร์กันอยู่ณขณะนี้กันค่ะ
ไม่ค่อยเห็นเลยค่ะช่วง

อยู่ๆมันปีกว่าแล้วครับ เขาเก็บ ไว้ข้างบน อ๋อ ว่า

พี่อะเหรอเดี๋ยวพี่จะเห็นหนูเรื่อยๆ

จะไม่มาหรอกค่ะ อ๋อไม่มาเนาะ

เราจะไปเจอกันที่ไหนดีคะ

ชอบมากชอบเล่นวอลเลย์มากที่ไหน

ไปเลย ตบคนนะคะไม่ใช่ตบเลยอ๋อ ล้อเล่น
อารมณ์ดีสลบมาก

ทีก็จะเจอตำรวจแบบหน้าเข้มเสียงดุบ

เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้หมูวินนี่ตั้งวงป่ะคะ?

คลิปนี้นะคะมาจากผู้ใช้งาน Facebook ชื่อว่า

เผยแพร่วีดีโอคลิปความยาวถึง สาม นาที ยี่สิบหก วินาที

ข้อกฎหมายให้กับผู้ที่มาแจ้งความ

ตำรวจดีและสวยแชร์ก่อนชม

ไม่ว่าคุณจะเจอคดีอะไรใบสั่งเท่าไหร่

คนสวย รักนาง ชอบนาง
โหวตนางค่ะ เอาสิคนดี
ต้องโปรโมทต้องช่วยแชร์นะคะ

ก็ประจำอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรศรีราชา

จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

เผยแพร่ออกไปทางหมู่วินนี่มาโพสต์

ต้องเติมปากอีกหน่อย และพ่อไม่รู้ว่า

และเข้าใจในเพศสภาพและเพศวิถีของเรา

ที่สภศรีราชาชลบุรีนะจ๊ะตำรวจทุกนายยินดีรับใช้
ประชาชนทุกท่านจ้า ซึ่งโลกโซเชียลนะคะก็ต่างแสดงความ
คิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้บอกไปในทางเดียวกันค่ะ บอกว่า
ไม่สนว่าเขาจะเป็นอะไรขอให้ทำงานด้วยใจบริการ

ก็ถือว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วนะคะ